คุณผู้ชมค่ะ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมมีใครได้ฟังเพลงนี้แล้วหรือยัง
เป็นเพลงที่ปู่มหาหมุณีจำได้ไหมคะที่เป็นข่าวเป็นคราวเรื่องที่ตอนหน้านี้โดนจับไปอะนะ

คือท่อนท้ายเนี่ยมันมีเสียงผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่แต่งตัวน้อยชิ้นหน่อย
กระซิบถามปู่บอกว่าแทงไม่เข้าจริงเหรอคะ
แล้วก็มีเพจเอาไปด่ายับเยินเลย
สุดท้ายควงเอมมี่แม็กซิมมาแจ้งความค่ะ

เอมมี่เนี่ยบอกว่าเขามาร่วมงานกับปู่มหาหมุณีหรือว่านายชัยรัฐยอดพรมคนนี้

เนื้อหาฟังดูแล้วอาจจะเหมือนเอ๊ะล่อแหลมหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
แต่เนื้อเพลงจริงแล้วเขาบอกสอนธรรมะคุณ

มีกิเลสตันหาวุ่นวายอยากมีอยากเป็นของสังคมมนุษย์ในยุคปัจจุบัน
จนลืมนำเอาธรรมะคำพระสอนมาปรับใช้

ทำไมเราไม่ลองหันมาทำความดีให้โลกจดจำดูล่ะ
กับเพลงแทงไม่เข้าเออยังไม่รู้ว่าเนื้อหามันเกี่ยวข้องกับชื่อเพลงยังไง
แต่นั่นแหละเขาบอกว่าเพจนี้เอาเขาไปด่ารุนแรงมาก
เอมมี่บอกว่า คือจะติชมหรือจะชื่นชมทำได้
เราเป็นศิลปินเป็นคนของประชาชนเข้าใจ
แต่ช่วยแสดงความคิดเห็นในขอบเขต
อย่าพาดพิงแบบด่าพ่อล่อแม่ลามไปถึงโคตรเง่า
บุพการีลูกหลานต่างนานา
ในฐานะที่เราเป็นศิลปินเราสามารถยอมรับได้ในคำติชม
ใช่ครับ เราถ้าเกิดว่าใครชมเราเนี่ยเราต้องกราบขอบพระคุณมากๆ

ถ้าความสิ่งที่ตำหนินั้นเป็นความจริง
เราก็จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มันดีขึ้น
แต่ถ้าสิ่งตำหนินั้นมันสามารถมันมันลามปามไปถึงพ่อถึงแม่
บรรพบุรุษเราลูกเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่าเราเราไม่อยากจะทนตรงนั้นอีกต่อไปแล้ว

แต่ถ้าคอมเมนต์นั้นเป็นเรื่องจริงเราจะไม่ว่า
ส่วนนายชายรัฐหรือว่าปู่มหาหมุณี

เขาบอกว่าสามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยไปแจ้งความมาแล้วรอบนึง

ก็ถูกนำไปโจมตีกล่าวหาต่อเนื่องเลย
อยากเรียกร้องให้ตำรวจเร่งเอาผิดบุคคลดังกล่าว

สำหรับคนใช้โซเชียลที่วิจารณ์ผู้อื่นด้วยความสนุกคึกขนอง
ปู่น่าจะมีเขาเรียกนะภูมิคุ้มกันแล้วเน
เรื่องของการใช้โซเชียลเนี่ยโดนมาเองกับตัวแล้ว
ทั้งการใช้คำพูดท่าทางต่างนานา
ไลฟ์ถอดเสื้อถอดผ้าอะไรแบบนี้นะนะฮะ